มาดูอีกหนึ่งกรณีนะคะที่แชร์กันในโลกโซเชียลกระหน่ำเลย
เกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอลตรวจยาเสพติดของตำรวจนี่แหละ
และการแหกด่าน โอ้โห การไม่ยอมจอดให้ตรวจ
คือหลายคนอาจจะกังวลไงกลัวไปก่อนว่าเราจะโดนตำรวจเรียกเพราะอะไร
แต่กรณีนี้นี่คือเขามีคดีในตัวเขารู้สึกว่าเขาผิดเพราะว่าเขาดื่มแอลกอฮอล์มา
คุณผู้ชมเขาก็เลยกลัวพร้อมกับว่าคนในรถที่มาพร้อมกันนี้นะคะ
คนขับรถซึ่งเป็นผู้หญิงเธอก็ขับแหกด่านไป
แล้วก็ยังมีการท้าให้ตำรวจยิงด้วยนะ

แต่ว่าเหตุการณ์มันชุนละมุนวุ่นวายขนาดไหน

ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่สิบหกมกราคม
คือทางตำรวจที่สพนครสวรรค์นะคะ
ได้ตั้งด่านตรวจบริเวณถนนวงสวรรค์
หน้าสำนักงานสาธารณสุขริมอุทยานสวรรค์
ก็มีการตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอลตรวจยาเสพติด

ขับมาแล้วก็แหกด่านไปเลย

ทำให้ต้องเกิดปฏิบัติการขับเคียงคู่เคียงข้างกันแบบนี้

แล้วก็ตำรวจพยายามตะโกนบอกให้จอดรถจอด

ไม่ต้องจอดเอาขับหนีไปเข้าค่ายเลย

ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายที่สุดเนี่ยนะ
ตำรวจก็ต้องยิงสกัดแหละเพราะว่าไม่ยอมจอดจริง
ด้วยลักษณะของพฤติการแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็ต้องตั้งข้อสงสัยแล้วว่าเอ๊ะมียาเสพติดหรือเปล่า

ก็มีการตรวจค้นแล้วพบยาเสพติดจริงนะคะ
ใช่ครับก็คลิปนี้ความยาวประมาณสองนาทีนะฮะ

ค่ะทีนี้ก็ไปตรวจค้นภายในรถนี้นะคะ

ผู้หญิงเป็นคนขับผู้ชายนั่งหน้าหนึ่ง

กำลังกลับจากที่พักหลังจากที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงมา

พอเจอด่านตรวจตกออกตกใจก็เลยแหกด่านไปนะคะ
ปรากฏว่าพอจับตัวได้แล้วมาตรวจวัดระดับแอลกอฮอลในร่างกาย
พบว่าแค่สามสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่เกินกฎหมายกำหนดคือห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ
แล้วก็ไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งของผิดกฎหมายด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยตักเตือนแล้วก็ปล่อยตัวไป
เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นความเข้าใจผิด
เป็นความไม่ตั้งใจที่จะขับรถฝ่าด่านเท่านั้นเป็นความตกใจ
หลังจากนั้นตำรวจก็พูดคุยปรับความเข้าใจกับบุคคลในรถทั้งหมดนะคะ
แล้วก็โทรเรียกช่างมาเปลี่ยนยางรถยนต์ให้ด้วย
เพราะว่าถูกยิงยางนะท้าให้ตำรวจยิงตำรวจก็ต้องยิงนะฮะ
เป็นวิธีการของตำรวจเขาเลยต้องยิงยางเพื่อให้ยางแตกแล้วก็สกัดนะฮะ
แต่ก็ต้องโดนข้อหาเหมือนกันนะก็คือฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานตำรวจจราจร
เจอหนึ่งข้อหานี้ไปหลังจากที่แหกด่านไปนะคะ
ทางด้านพันธบทเอกธานุพงศ์แสงซื่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์
บอกว่าตำรวจจราจรในคลิปเนี่ยนะคะที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นถือว่าก็ทำตามหน้าที่แหละ
เพราะคนขับไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็ขับรถหนี
ทำให้เจ้าหน้าที่นี้นะคะคิดว่าพฤติการแบบนี้น่าสงสัย
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนด้วยเหมือนกัน
ก็เลยจะต้องปฏิบัติตามกฎปฏิบัติตามระเบียบ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วทางนี้ยังได้มีการเรียกในตำรวจนายนี้มาชื่นชมด้วยนะ
ในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ว่ามีความกล้าหารมีไหวพลิบ
เดียวกันก็ตักเตือนเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่าขับไปคนเดียวค่ะ
ไม่รู้ว่าคนร้ายมีอาวุธหรือเปล่าหรืออาจจะสะบัดรถทำให้เกิดอันตราย
อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการป้องกันการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ส่วนหญิงสาวที่ขับรถเธอบอกว่าตกใจค่ะ
พอเจอด่านแบบนี้เพราะเธอนั้นดื่มแอลกอฮอล์มาก็กลัวว่าจะโดนข้อหาแอลกอฮอล์มัน
ประกอบกับว่ามีคนยุโยงด้วยเพื่อนในรถยุโยงด้วยนะคะ นะครับซึ่งตำรวจเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดใจเหมือนกัน
ก็คือดาบตำรวจจตุรงเกษรดอกไม้เป็นพบหมู่ปราบปราม
ช่วยงานจราจรบอกว่าในวันเกิดเหตุ
คือเกิดเหตุในช่วงเที่ยงคืนครึ่ง
คืนวันที่สิบหกมกราคมต่อวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ก็ทำงานชุดกวดขันวินัยจราจรอยู่

ตั้งด่านตามคำสั่งนายอย่างชัดเจน
แล้วก็มีรถกระบะสีเทาขับฝ่ามาแบบนี้
เรียกหลายครั้งคิดว่ามีสิ่งผิดกฎหมาย
หรือน่าจะเป็นคนร้ายพยายามเรียกจอดหลายครั้ง
แต่ไม่ยอมจอดนะครับแล้วก็ได้บอกว่า
ถ้าไม่จอดจะยิงยางคือแจ้งเตือนเรียบร้อยแล้ว
คนขับไม่ยอมจอดสักทีคนในรถก็ท้าให้ยิงนะครับ

ยิงยางรถยนต์คันดังกล่าวแล้วก็กลายเป็นข่าวตามคลิปนี่แหละครับ
ตำรวจก็ยืนยันเรื่องของขั้นตอนในการทำหน้าที่ของเขาเองนะฮะ

ตำรวจสั่งให้จอดไม่จอดก็เลยต้องทำแบบนี้

คือในโลกโซเชียลมันมีการวิพากษ์วิจารณ์สองอย่าง
คือวิภาควิจารณ์คนขับรถกับคนในรถ

กลัวอะไรถ้าไม่ผิดกฎหมายก็จอดซะสิ
กับอีกอย่างหนึ่งตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ถึงขั้นต้องไล่ตามต้องไล่ยิงยางกันแบบนี้
กลัวว่าอันตรายมันจะเกิดขึ้นกับคนขับรถหรือคนในรถ
หากยิงเข้าไปแล้วในรถมีใครไม่รู้แหละ

แต่หลังเกิดเหตุแล้วนะครับทางตำรวจนายที่ผมบอกไป
ก็ได้ทำรายงานเสนอผู้บังคับบัญชาไปตามขั้นตอนทางราชการแล้ว
แล้วก็รายงานผลการดำเนินการตามกฎหมายทุกขั้นตอนเหมือนกัน
คือไม่ใช่เฉพาะนายตำรวจนายนี้นะที่ตามยิง
ก็ทั้งชุดเลยทั้งชุดที่ตั้งด่านต้องทำรายงาน